ท่านผู้ชมครับ มีศึกนมเปรี้ยวเกิดขึ้นซะแล้ว

ไม่ใช่เป็นคนขายนม

อันนี้เป็นเรื่องของของคนขายที่เขา

เขาจะเป็นจักรยานยนต์พ่วงข้างใช่ไหม

แล้วเขาห้ามขายซ้อนกันห้ามทับเขตกัน

ทีเนี้ยพอคนที่เขาเป็นคนเจ็บเนี่ย

เขาเห็นคันนี้มาขี่ขายทับเขตเขา
พยายามเรียกให้จอดไม่ยอมจอดนะ

เขาคนเจ็บเนี่ยเขาขี่จักรยานยนต์เป็นสามี
ภรรยาเขาตามมาแล้วเขาก็พูดเสียงในคลิปเนี่ย
คือเขาเนี่ยขายดัชมิว

ข้างหน้าเนี่ยเขาเจอคนขายดัชมิวเนี่ย
ขี่มาขายข้ามเขตทับเขตเขา

จะขายซ้อนกันไม่ได้ทับซ้อนพื้นที่กันไม่ได้

เขาจะขอเปิดดูเปิดดูตู้นมว่า

เขาถูกกลุ่มพวกผู้ชายเหมือนกับโทรตามเพื่อนมาหรือเปล่า

จนฝ่ายเนี่ยสามีของคนถ่ายคลิป

ตายอะ
หยุด
พี่หยุด โอ๊ย หยุด

เขาบอกเขาอัดไว้สามสี่คลิปอะ

แน่ แม่

แต่ว่าฟังทางฝั่งคนเจ็บก่อน
เพราะเขาบอกไปแจ้งความแล้วคดีมันไม่คืบ

ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด

นี่น่วมเลยนะฮะคุณนี่คุณหมีนะฮะ
ขี่รถตามคนขายนมเปรี้ยว

เข้ามาขายในเขตของเขา

แต่พอไปถึงจุดเกิดเหตุ นะ คนที่ทำร้ายเขาเนี่ย โทรตามเพื่อน
ทีแรกคิดว่าหยุดรถแล้วจะมาคุยมาเคลียร์กันกลายเป็นว่าหยุดรถเพื่อเพื่อหลอกล่อเขา
เพราะว่าโทรตามเพื่อน แล้วเพื่อนก็มาเอาไม้เอาเหล็กเนี่ย
มาไล่ฟาดเขา จนเขาเนี่ยเจ็บหนัก เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบสองพฤศจิกายนตอนสามทุ่ม
ซอยสุวินทวงศ์ยี่สิบแปดกรุงเทพมหานคร ล่าสุดนะฮะนี่คุณหมีกับแฟนสาวที่มาร้องขอความช่วยเหลือ
เพจสายใหม่ต้องรอดนะฮะ สภาพบาดแผลเนี่ยโอ้โหฟันแตกนะ แผลเต็มหน้าเต็มหน้าผากนะฮะ
เย็บไปห้าเข็มนะหน้าผากมีรอยถลอกตามใบหน้าทั่วร่างกายอีก
แล้ววันนี้คุณหมีก็ไปกับทีมงานเพจสายใหม่ต้องรอดนะครับไปดูจุดเกิดเหตุ
คุณเนติชาวก็เลยไปด้วยนะฮะ หน้าปากทางของซอยสุวินทวงศ์ยี่สิบแปด นี่คุณหมีบอก
ยังมีรอยเลือดของผมติดอยู่ที่พื้นเลย แล้วก็บอกว่าปกติตัวเขาเนี่ยขี่รถส่งนมเปรี้ยวดัชมิล
ในเขตสุวินทวงหนองจอกและมีนบุรี
ขี่รถส่งนมในเขตมีนบุรีร่มกล้า
ก่อนหน้านี้ยอมรับว่าช่วงหนึ่งเดือนก่อนเนี่ย
เคยมีปัญหากับคู่กรณีมาครั้งหนึ่ง
เพราะส่งนมทับที่กัน

ตามกฎบริษัทเนี่ยไม่สามารถที่จะขี่รถส่งนม
ทับที่กันได้ทับเขตกันได้

ตอนที่เกิดเหตุช่วงเดือนก่อนนะฮะ
จนคืนวันเกิดเหตุเนี่ยเจอรถคู่กรณีอีกทีนึง
ก็เลยตั้งใจจะขอดูว่าตกลงในรถของคุณเนี่ยเป็นนมยี่ห้ออะไร
เพราะในรถของคุณเนี่ยมีพนักงานบริษัทเดียวเขาเนี่ย
นั่งบนรถไปด้วย ก็พยายามขี่รถไล่ตามเพื่อเรียก
ขอดูขอให้หยุดจะขอดูหน่อย แต่สุดท้ายเนี่ยเขาบอก
ฝั่งนั้นหยุดรถจริงแต่เหมือนหยุดเพื่อทำร้าย
นี่เห็นไหมฮะภาพจากกล้องวงจรปิดมุมนี้นะฮะเหมือนกับโทรตามเพื่อน
โทรเรียกเพื่อนอะหมีบอกเท่าที่จำได้เนี่ย
วิ่งกรูมากันเนี่ยเป็นสิบคนจนหมีบอกผมต้องแกล้งตาย
ไม่งั้นไม่รอดแน่หลังจากเกิดเหตุ
ไปแจ้งความที่สอนอมีนบุรี ตำรวจบอกว่า
ให้ไปหาชื่อของคนก่อเหตุมาให้ครบถึงจะแจ้งความได้

ส้มกับเปรี้ยวยืนยันว่าไม่ได้รุมแล้วไม่ได้โทรตามเพื่อน
อย่างตัวส้มกับเปรี้ยวก็ไม่รู้จักผู้ชายพวกนั้นเป็นเพื่อนของสามี
ที่ไม่รู้อยู่ดีเนี่ยมากันได้ยังไงเยอะแยะไปหมด
ทีนี้เรื่องขายนมทับที่ ส้มกับเปรี้ยวยืนยันว่า ไม่ได้ขายทับที่
เธอขายยี่ห้อเดียวกันก็จริงค่ะแต่วันนั้นไม่ได้ไปขาย
ที่ขี่รถกันไปเนี่ยจะไปซื้อกับข้าว แล้วไปเจอหมีหมีขี่รถไล่ตามเกือบครึ่งชั่วโมง อืม
ขอให้หยุดรถจะเปิดดูนมในถังให้ได้ ยอมรับว่าใส่เสื้อยี่ห้อเดียวกันจริง ค่ะ

นมในถังเนี่ยยี่ห้อนี้เขามีกฎว่าให้ขายที่ไหนก็ได้
แต่ไอ้เสื้อที่ใส่เหมือนกันเนี่ย เขามีกฎเรื่องอให้ขายพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง

เพราะฉะนั้นวันนั้นเนี่ยไม่ได้ขายทับที่แค่ขี่รถจะไปซื้อกับข้าว
แล้วนมในถังก็คนละยี่ห้อ เสื้ออาจจะเหมือนกันก็จริง
พี่เขาไปส่งนมที่อื่นมาก่อนแต่เขาไม่ได้ใส่ชุดดีไลท์เหมือนหนู
เขาแค่ใส่ชุดดัตมิวตัวเดียวมีเสื้อตัวเดียวที่เป็นดัตมิว
เขาก็ยังจะหาเรื่องพวกหนูพอหนูลงไปถามปุ๊บ
ผัวเขาชักมีดออกมาเดินเข้ามาแล้วคราวนี้แฟนหนูเขาก็เห็นมีดปุ๊บ
เขาก็เลยกลับมาเอาไม้แค่นั้นล็อกค่ะ
ตอนนั้นคือช่วงนั้นคือล็อกเพราะว่ามันเป็นสี่ทุ่มกว่าจะห้าทุ่มแล้ว
คือพวกหนูเลิกงานแล้วเพื่อจะหาอะไรกินเพียงแต่ว่าใส่ชุดนม
ฝั่งนี้เขาก็บอกว่าเขาจอดรถแล้วก็ถูกหมีเนี่ยชักมีดขึ้นมาจะแทงก่อนเลยต้องป้องกันตัว

แต่ว่าเพื่อนมาจากไหนไม่รู้เพื่อนฝั่งสามีอยู่ดีก็กรูกันเข้ามาไม่รู้เหมือนกันมายังไง

ทุกผู้ชมครับทีนี้ทางฝั่งหมีเขาบอกว่าไปแจ้งความตำรวจบอกให้ไปหาชื่อคนก่อเหตุมาให้ครบก่อนถึงจะแจ้งความได้
ตำรวจบอกว่า รู้ตัวคนร้ายแล้วผู้ก่อเหตุทั้งหมดเนี่ยมีสิบคนผู้ชายแปดผู้หญิงสอง
ทราบชื่อสี่คนเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะทราบชื่อทุกคน
แล้วจะเรียกมาสอบปากคำ แล้วจะแจ้งข้อหาต่อไป
เดี๋ยวต้องพิจารณาก่อนว่ามันเข้าข่ายการพยายามฆ่าหรือไม่
หรือเรื่องของการทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส